ทางด้านผู้ประกอบการจะมองว่าการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายจะส่งผลกระทบรุนแรงต่อการผลิตเรื่องของการส่งออกอาหารทะเลของประเทศไทย
แต่ว่าถ้าเราไปดูเรื่องของตัวเลขการส่งออกลดลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ
เนื่องจากว่าวัตถุดิบนั้นเราสามารถเพาะเลี้ยงได้ในประเทศ
รวมทั้งบางส่วนก็มีนำเข้ามาจากต่างประเทศด้วย
ติดตามพร้อมกันจากรายงานเลยครับ
ด้านปริมาณลดลงจากราว หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ตันในปี สองพัน
เหลือ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ตันในปีที่แล้ว
มูลค่าลดลงจากกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
เหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท
จากที่เคยมีสัดส่วนร้อยละสิบลดลงเหลือร้อยละห้า
ส่วนภาพรวมการส่งออกสินค้าประมงลดลงไม่มากนัก

จากที่ส่งออก หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น ตันในปี สองพันห้าร้อย
เหลือ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่น ตันในปีที่แล้ว
มูลค่าลดลงจาก สองแสนสองหมื่นแปดพัน ล้านบาท
มาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น ล้านบาท
แต่ถ้าเราดูเฉพาะสินค้าที่มาจากการทำประมงในทะเลไทย
ซึ่งมีสัดส่วนร้อยละเจ็ดของการส่งออกสินค้าประมง
จะพบว่าส่งออกได้ลดลง
ปลาสดแช่แข็งลดลงจาก หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน ตันในปี สองพัน
เหลือ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน ตันในปี สองพันห้า
มูลค่าลดลงจาก เจ็ดพันสามร้อย ล้านบาท

เนื้อปลาสดแช่แข็งลดลงจาก เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ ตัน

มูลค่าลดจาก หนึ่งหมื่นสามร้อย ล้านบาท
เหลือ เก้าพันเก้าร้อย ล้านบาท
ส่วนการส่งออกปลาซาดีนกระป๋องลดลงจาก เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ตัน

มูลค่าลดจาก ห้าพันสี่ร้อย ล้านบาท

จากตัวเลขนี้จะเห็นว่าการส่งออกไม่ได้ลดลงมาก
แต่ถ้านำข้อมูลการนำเข้ามาประกอบ
จะเห็นว่าการนำข้าวปลาสดและเนื้อปลาสดมีทิศทางที่เพิ่มขึ้น
ปลาสดเพิ่มจาก ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ตัน เป็น หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ตัน
เนื้อปลาสดเพิ่มจาก ห้าหมื่นหกพัน ตัน เป็น เจ็ดหมื่นสามพัน ตัน
แสดงให้เห็นว่าเราต้องนำข้าวปลาจากต่างประเทศเข้ามามากขึ้น
เพื่อรักษาระดับการส่งออกเอาไว้
นายมงคลสุขเจริญคณาประธานสมาคมการประมงแห่งประเทศไทย
ประเมินมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากปัญหานี้ไว้ที่ เก้าแสนล้านบาท
แบ่งเป็นส่วนของผลผลิตจากการทำประมงนอกหน้าน้ำ
ที่เคยมีรายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทต่อปี กลายเป็นศูนย์
เพราะเรือประมงนอกน่านน้ำไม่สามารถออกทำประมงได้
ส่วนของประมงในน่านน้ำคิดจากจำนวนเรือที่ออกทะเล
ได้ลดลงจากเดิม สี่หมื่นเก้าพัน ลำ เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ลำ
หรือคิดเป็นค่าเสียโอกาส สามแสนล้านบาทต่อปี